พาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้างดีกว่าที่นั่นก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาขายดิบขายดีซึ่งเป็นของที่หาได้จากในป่า
ก็ของป่านั่นแหละคุณผู้ชมฮะ ขายดีมากๆเดี๋ยวผมจะเล่าเรียงให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะ เอาเหรอ
ตลาดของป่าที่ใหญ่มากในวัฒนธ์กาลสินค่ะน้องดูไปเรื่อยเรื่อย
แล้วคุณคุ้นอะไรหรือสะดุดตาอะไรบอกผมได้เลย

ไข่มดแดงขายดีมากน้องใบตอง
เป็นสุดยอดของอาหารป่าเลยทีเดียว
บอกเลยนะเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ

นี่คือจักรจันทร์น้องใบตอง

คนขายคุณป้าอมรรัฐรัฐวงศาเธอบอกว่า
ช่วงนี้จักรจันทร์เป็นอาหารที่นิยมมาก

คือป้าอมรรัฐเนี่ยแกไปรับมาจากที่

โอ้โหแล้วราคาเป็นยังไง

ขายดีนะน้องใบตองเขาบอกว่าขายอยู่ที่กิโลกรัมละ
ร้อยห้าสิบบาท โอ้ราคาดี
กิโลเนี่ย ลองขอไปคุณผู้ชมลองจินตนาการดู
กิโลกรัมจะได้จักรจันทร์สักประมาณกี่ตัว

กิโลน่าจะได้จักรจันทร์ประมาณ หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ

ทั้งนั้นถ้าคุณเอาไปเยอะเป็นพันตัวแบบนั้นกลัวกินไม่หมด
ขายเป็นตัวก็มีตัวละบาท อ๋อ

เอานับเป็นตัวขายปลีก แล้วทีเนี้ย

เขาบอกว่าขายเนี่ยเฉลี่ยนะวัน

นะคุณผู้ชมฮะไปดูกันว่าจักรจันทร์ทำอะไรแล้วน่ากินบ้าง

ใช่ไปทอดหรือว่าไปคั่ว

คือดูแล้วมันคล้าย ลาบเลยอะ ค่ะ
เหมือนยำผสมลาบแล้วก็สับซอยมะม่วงอะ
ติดใจนะสำหรับอาหารป่าเนี่ย คือเดี๋ยวนี้พวกแมลงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกันนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีการเลี้ยงที่เพาะที่มันสะอาด
แล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคุณผู้ชม
ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าตัวพวกแมลงต่างมันมีโปรตีนสูง

แล้วก็ปรุงให้สุกสะอาดเรียบร้อยกันก่อนนะคะ